คุณผู้ชมเป็นคนขี้สงสารไหมฮะ
น้องปุ้ยคุณสุประโชคเป็นคนขี้สงสารไหม ถ้าอย่างนั้นแบบเนี้ยจะไม่สงสารมันหน่อยอะ สงสาร กูจะให้ดูอะไร มึงดูหมา
ตัวนี้ชื่ออีตาล มันอยู่ข้างถนนแต่แม่ก็มันโดนรถเหยียบขา แล้วขามันก็เจ็บเนี่ย วิ่งกระโผกกระเพก วิ่งไปร้านโจ๊กวิ่งไปร้านแจงใครเห็นใครเขาก็สงสารมันนะมึง ดูสิแต่มันขาเจ็บสงสาร
ป้อนของให้กิน ยืนกินเจ็บ
เจ็บขามากอะนั่งนั่งแดกซะให้มันแล้วไป
กินไป ใครเห็นใครก็สงสาร

ขาหายเจ็บมึงดูมัน
มึงดูมันคลายเจ็บ
มึงเจ็บตอนมึงหายเจ็บตอนไหนเนี่ย
ดูแม่งเดินได้ปกติเลยมอง
แล้วมันก็มองหาเหยื่อรายต่อไป
นี่แหละฮะขั้นตอนแรกกระเพลกกระเพลก
นี่นะฮะคือเจ้าเล่จริง
มันงอขาเป๋มันนะแล้วมันก็ไปขอร้านข้าวแกงบ้างนะฮะ
หรือว่าใครเห็นก็สงสารก็ต้องให้อาหารมันแหละ
นะครับพอไม่ได้กินสมใจแล้ว
เมื่อกี้ที่พี่เขาบอกขามันหายตอนไหนก็หายตอนกินเสร็จนี่แหละนะครับ
หากินกับความใจดีของคนไทยทำตัวน่าสงสารเข้าไว้
นี่แหละเขาเรียกว่าหากินด้วยลำแข้งของตัวเองเออถูกของเขา
แล้วที่ที่บอกที่เด็ดก็คือมีบางคนบอกว่า
บางทีมิจฉาชีพก็มาในรูปแบบของหมาว่ะ
อยากรู้ว่าใครสอนมัน อืม มันคงเรียนรู้แหละ เออแต่ว่ามันมันเก่งนะมันมันเรียนรู้นะ
มันแสนรู้ ปีนี้ต้องมีตุ๊กตาทองสักตัวแถมให้มาแล้วล่ะ